พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้

ว่าเราไปเยี่ยมบ้านของผู้หญิงคนนี้ปุ๊บ

ให้เด็กลูกไปเล่นกับดินกับทราย

แต่เราก็อยากรู้ไงว่าเขาถูกเลี้ยงดูมายังไง

สวัสดีค่ะ

คุณแม่โรคจิต

เขาพูดอย่างนี้ทุกครั้งค่ะเพราะว่าเขาไปถึงบ้าน

ไม่ไปถึงบ้านตัวเองก็เนื่องจากอยู่กับพ่อหมอรักเยอะ
ไปถึงบ้านเขาเนี่ยเตาไฟอะ เตาที่ไว้ทำกับข้าว

อยู่ตรงกับห้องนอนพอดีอย่างนี้

ถึงไม่มีผัวจนถึงทุกวันนี้ไง
พี่หนุ่มแหม่มเดี๋ยวเบรกได้ไหมคะไปพี่อาจารย์ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นคือตุ๊ยังสวย หุ่นยังแซ่บอยู่ตลอดเวลาต้องดูแลตัวเองไหม ขอบคุณ ดูแลมากดูแลมากเนอะ
เรารู้แล้วธรรมชาติอะอย่างที่เราตุ๊กกับพี่หนุ่มแหม่มจะเจอกันบ่อยตุ๊กทานเก่งมากแต่
ตาบอลิซึมมันแย่ลงทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็พยายามจะหัดทานน้อยแต่ถ้าใครทานเก่งมันจะรู้ว่าคนทานเก่งมันจะติดทานอะ เราเห็นปุ๊บ
นานเหลือเกินเริ่มจากละคร นางแบบ จริงๆแล้วเริ่มจากนางแบบ ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วเริ่มพร้อมๆกัน
เป็นนางแบบวันหนึ่งคุณต้องวิ่งเดินแบบกี่โชว์
มีสามสี่ได้ถ้าเกิดแบบช่วงพีคอะค่ะ
แต่อย่างน้อยเหมือนต้องวันละโชว์ทุกวัน
มีแคทวอล์กทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ

คุณก็เลยตัดสินใจงัดภาพสมัยเด็กออกมาด้วย

นี่ถือว่าเป็นพี่หนูแหม่มหนูรักพี่มากนะ
ไม่เคยมีใครเคยเห็นภาพนี้ จริงเหรอ?

แต่ว่าหน้าก็เอาจริงมันก็เหมือนเดิมดูดีมาไกล

แต่นี่รูปตอนสมัยอยากรู้จะรู้ว่าหุ่นนางเป็นยังไงดูรูปนี้

เมื่อก่อนเป็นคนไม่กล้าเป็นนางแบบแต่ไม่กล้า

แล้วหลังจากนั้นถือว่าไม่ซิงแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่เลิกกับคุณคุณ

สมัยนี้เรียกฮอตเนอะ แม้กระทั่ง

ก็ยังเป็นข่าวตลอดนะแม่หมอแหม่ม ว่าเป็นเป็นเป็น

พอดีเพิ่งโอนไปเมื่อไม่กี่เดือนเองค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนขอดูแลเองใช่ค่ะ แต่ก็เหลือหลักเดียวละ ตุ๊กต้องตุ๊กต้องดูแลเอง อ๋อ ช่วงหน้าคุณผู้ชมสิ่งที่เราอยากรู้หลายๆคนคุณผู้ชมคงอยากรู้เหมือนกันว่าตุ๊กเป็นคนหนึ่งที่เราเฝ้ามองตั้งแต่เริ่มต้นอยู่ในวงการเดี๋ยวช่วงหน้า

เนื้องานเธอประสบความสำเร็จอย่างมาก

ขอดูจากดวงเลยนะ เห็นเป็นนิ่งๆ อยากรู้ อยากรู้ไม่เคยคิดเลย อยู่

ไม่หยุดสักครู่เดียวค่ะ ตัวคนที่เกิดในราศีมี
ดวงคุณตุ๊กอยู่ราศีมีนราหูเร็งลักษ

มีผัวกินผัวดวงกินผัวมีไม่ได้